ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคุณกันจอมพลังค่ะก็ออกมาช่วยเหลือน้องคนนึงค่ะ
เขาบอกว่ามันมีความผิดปกติคือเหมือนเขามีก้อนเนื้อปูดบวมที่ศีรษะนะคะ
แล้วคุณหมอบอกว่าสาเหตุมันเกิดจากกระโหลกของน้องมันปิดไม่สนิท
ซึ่งทางแก้มีแค่การผ่าตัดอย่างเดียวเท่านั้น
และแน่นอนว่าโอ้โหเกี่ยวกับกระโหลกเกี่ยวกับสมองเนี่ยค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงอะค่ะ
หลักแสนบาทแล้วคนเป็นแม่บอกทำใจเลยอะ
เพราะเธอเป็นชาวเมียนมาฐานะก็คือยากจนไม่รู้จะหาเงินแสนมาช่วยลูกได้ยังไงค่ะ
นี่คือแม่เด็กกำลังทำแผลให้น้องนะคะเอาผ้าก๊อสพันที่ศีรษะน้อง
คือขออนุญาตเซ็นเซอร์แหละแต่ว่าที่ศีรษะน้องอะค่ะถ้าเห็นเนี่ยตรงด้านบนนิดนะคะ
มันจะมีลักษณะปูดแล้วก็สูงกว่าเด็กทั่วไปนะคะ
และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงน้องร้องไห้จ้าเนี่ย
ก็คือตอนที่เหมือนกับผ้าพันแผลไปสัมผัสโดนเนี่ยน้องก็จะร้อง
บอกว่าใครพอจะช่วยเหลือหรือมีคนรู้จักที่จะช่วยเคสน้องคนนี้ได้บ้าง
อยากให้น้องได้ผ่าตัดสงสารน้องมากๆแล้วก็มีการเนี่ย
ระบุที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ คุณกันจอมพลังแล้วก็พม.
จังหวัดปฐุมธานีรวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลสามโคกลงพื้นที่แล้วนะคะครอบครัวนี้เนี่ย
อยู่ในอำเภอสามโคกค่ะไปเจอกับคุณแม่ของน้องชื่อมอนนะคะ
เธอเป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมา กำลังดูแลน้อง
ลูกชายวัยสองเดือนอยู่เลยน้องชื่อน้องทองค่ะแม่เล่าบอกว่าตอนคลอดเนี่ย
หมอบอกว่าเป็นแค่ก้อนเลือดไม่ใช่เนื้องอกหรือว่าสมอง
เพราะกระดูกกระโหลกมันยังไม่ปิดต้องรักษาแบบค่อยเป็นค่อยไป
ถ้าอยากให้หายต้องผ่าตัดอย่างเดียวเสียเงินทีละเป็นแสน
แล้วต้องผ่าหลายครั้งด้วยเผลออาจจะถึงหลักล้าน
เธอบอกอาชีพเธอคือแม่บ้านสามีก็เป็นนุ่มโรงงาน
อย่าว่าแต่แสนเลย ห้าหมื่นยังไม่รู้จะหามายังไง
ให้ลูกได้ก็เลยมีการรักษาแบบประคับประคองกันไปก่อน
ตอนนี้ก็ต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิดทั้งเรื่องการกินทำแผลต้องระวังค่ะ
เพราะถ้าติดเชื้อนี่จะยิ่งรักษายากกว่าเดิมแล้วก็เสี่ยงอันตรายกว่าเด็กคนอื่นด้วย
ก็ถือว่าต้องดูแลแบบพิเศษเลยเวลานอนก็ต้องนอนคว่ำ
ไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันไปกระทบกระเทือนกับศีรษะน้องน้องก็จะเจ็บน้องก็จะร้องอะค่ะ
ค่ะเพราะว่าผ่าตัดตอนเด็กนี่น้องอาจจะพูดไม่ได้เดินไม่ได้อะไรนี้
มองไม่เห็นอะไรนี้เพราะว่ามันเป็นที่สำคัญที่สมองอะไรนี้ค่ะ
เราก็กังวลส่วนนั้นอยากจะให้น้องเป็นปกติที่สุด

คือตอนนี้อยากให้น้องโตขึ้นแข็งแรงขึ้นก่อน

ทุกวันนี้น้องก็พัฒนาตามปกตินะฮะ

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสามโคกก็บอกว่า
ทางโรงพยาบาลดูแลน้องทองตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
เพราะต้องระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อก็เลยมีบริการล้างแผลฟรีให้
ส่วนพยาบาลวิชาชีพชำนาญการที่โรงพยาบาลเองก็บอกนะคะว่า
อาการของน้องเนี่ยคือภาวะเยื่อหุ้มสมองเปิด
เลยทำให้มีก้อนอะไรบางอย่างขนาดสี่คูณสี่เซนติเมตรออกมาด้วย
ซึ่งการรักษาก็ต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางเท่านั้นถึงจะช่วยได้ค่ะ
ต้องปรึกษาแพทย์เฉพาะทางอีกทีก่อนค่ะ
กับอาจจะต้องไปโรงพยาบาลเด็กโดยตรงอีกที
ก็คือถ้าคุณหมอลงความเห็นว่าการรักษามีความยุ่งยากต้องใช้แพทย์เฉพาะทางเนี่ยเราก็มาส่งต่อไปได้ค่ะ
เด็กรู้สึกว่าเด็กแข็งแรงขึ้นเราก็เลยให้พ่อแม่เนี่ยพาเด็กพาบุตรไปไปล้างแผลที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสามโคก
เพื่อเพื่อไม่ให้ต้องการติดเชื้อเพราะถ้าเกิดทำที่บ้านตลอด
มันไม่เหมือนกับที่ทำในสถานที่ในคลินิกมันจะสะอาดนะครับ
คุณกันจอมพลังบอกว่าจากการเจรจาหลายฝ่ายเนี่ยเห็นว่าพ่อแม่เด็กมีการเปิดบัญชีรับบริจาคไปแล้วนะคะ
มียอดเข้ามาที่สามหมื่นกว่าบาทแต่มันก็ยังไม่เพียงพอค่ะ
คุณกันเลยอาสาจะเปิดอีกบัญชีให้แต่ก็ต้องมีคนดูแลบัญชีนี้
เพื่อให้เงินที่เข้ามาเนี่ยใช้เพื่อการรักษาน้องทองเท่านั้นนะคะ
ส่วนสิ่งที่น่ากังวลก็คือการผ่าตัดนี่แหละค่ะ

อยากให้พ่อกับแม่ดูแลน้องทองให้โตกว่านี้ก่อนลดความเสี่ยงลงไปก่อน
ซึ่งตอนนี้ก็มีโรงพยาบาลหลายแห่งพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือแล้วนะคะ
ต้องการการควบ
ส่วนเรื่องโรงพยาบาลที่จะรักษาเนี่ยต้องขอบคุณทางพัฒนาสังคมเลยนะครับ
ประสานไปที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางจุฬารับตัวแล้ว
นอกจากจุฬาเนี่ยเมื่อกี้ผมประสานไปที่โรงพยาบาลมัตเตอร์พีช

ศิริราชก็ยินดีที่จะรับเช่นกันนะ

ที่ อ้าแขนรับมือน้อง คือพมปทุมธานีก็บอกนะคะว่าถึงแม้พ่อและแม่เด็กจะไม่ใช่คนไทย แต่ว่าถ้ามาลำบากอยู่ในประเทศไทยเนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มที่นะคะ